เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ไปพูดคุยกับครอบครัวบัวหลวงกันหน่อยนะคะ

คุณทศพรโสพลเสถียรสุขผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ครับ ผมสวัสดีครับ
กลับมาอัปเดตกับ Econ Index นะครับพักทศช่วงเนี้ย
โหตลาดทุนรู้สึกว่าจะมีความ ผันผวน กลับมาอีกแล้วนะ ผันผวนกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็
ไม่ต่างกับตลาดโลก นะครับก็ช่วงนี้เนี่ยก็คือแม้ว่าตัวดาวโจนส์เอง ครับ
อ่าเมื่อวานนี้ก็ ครับ ลดไปเกือบสองร้อยจุด นะครับ
เพราะว่ามีการกังวล ในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทที่อยู่ในตลาด อืมตลาด
ของอเมริกา นะครับนะก็มีบริษัทเดียวเลยที่เริ่มเปิดตัวก่อน
อัลโก้ อ่าอันนี้ผลิตอลูมิเนียม อันดับต้นเลยของโลก อัลโก้ อลูมิเนียมใหญ่
โลกเลยนะครับนะก็เลยทำให้ดาวโจนส์ลง แต่อีกอันหนึ่งก็คือ ครับ
ทุกคนก็เริ่มเชื่อมั่นมากขึ้นว่า ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ย
น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เดือน ธันวา มีความมี ตอนนี้เนี่ยเดือนธันวา นี่แหละเนี่ยมีความ
ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อ่าใช่ โอ้โหเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ดาห์ก่อนเรายังเห็นอยู่ประมาณเอ้ยประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์น่าขึ้น
ตอนนี้เห็น ตอนนี้เริ่มมั่นใจเจ็ดสิบแล้วนะครับ
คนก็เริ่มหันกลับไปถือครองดอลลาร์ดีกว่า ถือครองเขาเรียกสินทรัพย์ที่ที่ปลอดภัย ครับ
ปลอดภัย ก็จะเห็นว่าเม็ดเงินไม่ใช่ว่าประเทศไทยประเทศเดียวนะฮะ นะครับ
หลายๆประเทศ fund flow ไหลกลับ อเมริกา ครับ ไหลกลับอเมริกาหมด ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็แข็งค่าเทียบกับหลายๆสกุล
เกือบทุกสกุลเลยนะครับก็เป็นไปตามปกติ ถ้าเราย้อนกลับไปดูเมื่อ ปกติ
ประมาณปลายปลายปีอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยของปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน
ยังไงครับ อืม จะขึ้น ดอกเบี้ย ทุกคนเริ่มเชื่อมั่นว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะต้องขึ้น ดอกเบี้ยธันวา
ทุกคนก็เริ่มแล้วก็ช่วงปลายปีด้วยโดยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเอาเงินกลับไปเก็บไว้เป็นดอลลาร์
ส่วนใหญ่ พวกคนค้าคนขายของต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ

ดีเบตมาสองครั้งดูเหมือนว่าคลินตันจะมีภาษีดีกว่า
ดีกว่าดังนั้นเนี่ยมันก็เริ่มลดความไม่แน่นอนลงไปมากขึ้น
ค่าเงินดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าประมาณถึงค่าเงินบาท
โอ้บาทนี้อ่อนยวบเลย
วันนี้จาก สามสิบสี่ กว่านี่ตอนนี้
สิบห้ากว่าแล้ว สามสิบห้ากว่าแล้วขึ้นไปสามสิบสามสิบห้าขึ้นไปไฮ
เกือบเกือบ สามสิบห้าจุดห้า นะเกือบ test เลย
แต่ก็สุดท้ายก็กลับลงมาบ้างอันนี้ก็อาจจะมีผลจากหนึ่งดอลลาร์แข็งค่า
สองผู้ประกอบการผู้นำเข้าบางคนบางส่วน
ทำการซื้อล่วงหน้าซื้อดอลลาร์ ล่วงหน้า ใช่ ซื้อ ดอลลาร์ล่วงหน้า

แต่ตลาดตราสารหนี้ตลาดบอลเนี่ยโหขายออกไปเยอะ
วันนี้ออกเป็นหมื่นกว่าล้านนะ
ไหลออกจากตลาดทุนไทย
ก็เขาก็ได้ผลตอบแทนอะไรเป็นที่พึงพอใจ
ก็กลับมาสู่บ้านเราเมื่อวานตกอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ตกอีกแล้ว
ไปไม่ถึงดวงดาว ขายก่อน ไปไม่ถึงดวงดาวก็ขายก่อน
ก่อนนะครับ ทุกคนก็ไม่ต้องกังวลเนาะ ก็ ก็
อาจจะเป็นจังหวะดีด้วยซ้ำไปนะครับท่านภาคก็คือว่าในส่วนของคนหลายคนเนี่ยที่ลงทุนเป็นนักมนุษย์เงินเดือนเนี่ย
ใช่ตอนนี้ก็น่าจะสนใจแล้วนักมนุษย์จุดหนึ่งอาจจะเริ่มตัดสินใจได้แล้ว

แล้วก็พี่ทศครับตอนนี้เนี่ยหลายคนดูข่าวนะ
ถ้าบอกแบงค์ชาติมีการกังวลเรื่องของการปล่อยกู้บ้าง
การระดมทุนบ้างเนี่ยตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ล่าสุดก็เมื่อวานแบงค์ชาติก็ออกมาแถลงว่าเรื่องของที่มีข่าวว่าจะมีการ
จะมีกองทุนมาปล่อยกู้
โอ้มีเม็ดเงินกองทุน

ใช่แล้วบอกว่าจะมาปล่อยกู้ให้คนละหนึ่งล้านบาทดอกเบี้ยถูก
อย่างเงี้ยให้รีบไปเปิดบัญชีแล้วก็รีบแจ้งบัญชีมา
แล้วก็จะต้องทำเรื่องแปลเอกสารเพื่อจะไปโอ้ อันนี้ โอ้ โห
แล้วบอกว่าแล้วที่สำคัญคือบอกว่าเงินรออยู่ที่แบงก์ชาติ
ล่าสุดนี้แบงค์ชาติออกมาแถลงชัดเจนว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้แน่นอน
ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสบายใจได้ว่าอย่าหลงเชื่อเรื่อง
จะเอาเงินมาให้เราใช้เนี่ยเป็นล้าน
ว่าต้องรีบมาเปิดบัญชีเพื่อที่จะเอารอเงินเข้าอย่างนี้
เอาเวลานั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่า

เพราะว่าหนึ่งที่เราแน่นอนเสียเวลาแหละ
สองพวกนี้เวลามาเนี่ยเขาบอกโอ้โหต้องเก็บค่าตงก่อน

นู่นนี่นั่นนะครับ ใช่แล้วก็พอ มาเปิดเนี่ยก็ต้องเอาเงินสดๆมาเปิด

ก็ต้องเปิดก็ต้องเอาเงินมาฝากห้าร้อยบาทอย่างเงี้ยนะ

ที่บางคนอาจจะต้องเอาเงินห้าร้อยทำอย่างอื่นได้ดีกว่า
นะครับตอนนี้ก็แต่ว่าแต่ถามว่าเงินนั้นออกมาได้ไหมได้
แต่ว่าคุณก็ต้องควักเงินออกมาก่อนนะ

แล้วก็แบงค์ชาติก็ยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริง

สำหรับทุกข์ของคนมีเงินอีก

นี่มาให้เรากู้

อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกแชร์ลูกโซ่ โอ้โหเป็นแชร์ลูกโซ่

บอกไร้ความเสี่ยงโอ้โหได้ปีหนึ่ง

เข้ามาซื้อตราสารหนี้

รวมอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เยอะแยะขนาด สิบห้า

ก็อาจจะมีโอกาสได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้

สถาบันการเงินที่มั่นคงดีกว่า
มีคนตรวจสอบเราตลอดเวลา อ่าไม่ว่าจะเป็น
แบงค์ชาติเนี่ยตรวจสอบแน่นอน นะ แบงก์ชาติ แน่นอน

ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็สบายใจได้

สำหรับผู้ที่มีเงินฝากหรือผู้ที่จะกู้เนี่ย
คนที่จะกู้เราหรือคนที่จะให้เรากู้เนี่ยเขาเป็นใครนะครับ
ถ้าต้องการที่แบบความชัวร์มาทางฝั่งสถาบันการเงินดีกว่า
บายอย่างนี้เดินมาหาธนาคาร มาถามเลยตอนนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไร
ที่จะช่วยในการที่จะทำให้มีดอกผลมากกว่าฝากเงิน

ก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเราก็อยู่ใกล้

ก็ขอขอบคุณนะครับกลับไปที่ห้องส่งนะครับ

ขอบคุณคุณทศพรกับคุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ